นักการเมืองที่จะรับตำแหน่งเนี่ยนะคะ
ก็ต้องมีการแจ้งบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน
ทั้งก่อนและหลังจากที่พ้นตำแหน่งไปแล้ว
ก่อนหน้านี้ล็อตแรกเขาแจ้งกันไปแล้ว

นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่นะคะ
เขาบอกว่าเป็นสอสอที่รวยที่สุดมีทรัพย์สินกว่า ห้าพัน ล้านบาท
ส่วนใหญ่เป็นเงินลงทุนนะคะ
มียานพาหนะเป็นเรือยอดด้วยนะ
โอ้รวยสิบล้านบาท
ทรัพย์สินอื่นที่น่าสนใจอาทิเช่น
หนังสือในห้องสมุด สองพัน เล่มมูลค่า หนึ่งล้านบาท
รถจักรยานสองแสนบาท
แล้วก็นาฬิการูอีกหลายรายการเลยนะคะ
ยังอยู่ที่พักเดิมนะคะพักอนาคตใหม่

คนแรกที่ถ้าคุณธนทรไปไหนจะต้องเห็นอยู่ด้วย

เป็นคนข้างกายนะแต่เป็นผู้ชายนะคะ
นายปิยบุตรแสงกระหนกกุล
และคู่สมรสนี้เขาแต่งงานกันแล้วจดทะเบียน
จะต้องตรวจสอบทั้งสองคนเข้าหากันด้วยนะ
ทรัพย์สินมีทั้งหมด เก้า ล้านบาท

มีเงินฝากด้วยมีที่ดินด้วย
แล้วก็มีทรัพย์สินอื่นอื่นในเก้าล้านเนี่ย
แบ่งเป็นทรัพย์สินอื่นหนึ่งล้านบาท
ล้านบาทมีวิสกี้เขาก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินนะ

วิสกี้ห้าขวดมูลค่า หกหมื่นห้าพัน บาท
วายหกขวด หนึ่งหมื่นสามพัน บาท

หนังสือทั้งภาษาไทยและต่างประเทศมูลค่าเป็นล้านเลย
ส่วนรายละเอียดอื่นในรูวิ่งตู้หนังสือเนี่ยรวมอยู่ด้วย

เพราะว่าอาจารย์ปียบุตรเป็นหนอนหนังสือเป็นอาจารย์เยอะ
นักเรียนทุนเขาเลยอ่านหนังสือเยอะนะคะ
อีกหนึ่งคนนี่ก็นอนหนังสือเหมือนกันคุณ

พันนิกาวานิสโคศกภักดิ์อนาคตใหม่
มีทรัพย์สินกว่า สาม ล้านบาท
ทรัพย์สินอื่นกว่าเก้าแสนบาท

เนี่ยค่ะ อ๋อเหรอ แต่ดิฉันไม่มีนะ เอาอีกคนนึงพรรคเดียวกันพรรคเดิมคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ทรัพย์สินทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท
ส่วนใหญ่ทรัพย์สินเป็นโรงเรือน
และสิ่งปลูกสร้างมูลค่าหกสิบล้านบาท
นอกจากนี้คุณพิธามีทรัพย์สินอื่นที่จะต้องแจ้งด้วยนะคะ
รองเท้ามีแปดคู่รวมแล้วมูลค่าสองแสนบาท
คุณพิธาเนี่ยแม้ว่าจะมีทรัพย์สิน หกสิบ ล้านบาท
แต่ก็มีหนี้สินเหมือนกันนะคะประมาณยี่สิบสองล้านบาทค่ะ

นายพิธาเนี่ยแจ้งชื่อคู่สมรส

แจ้งชื่อคู่สมรสก็คือคนนี้เป็นอดีตดาราสาวนะ
ชุติมาลิ้มเจริญรัฐซึ่งแจ้งว่าปัจจุบันตัวเองกับคู่สมรส
มีข้อพิพาทปัญหาฟ้องหย่าต่อกันและแยกกันอยู่เป็นระยะเวลาหนึ่ง
แต่ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนอยู่ยังไม่ได้จดทะเบียนหย่าเลย
ทำให้ไม่ทราบถึงรายการทรัพย์สินของคู่สมรส
และบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
ไม่อาจจะยื่นครบถ้วนตามที่เป็นจริงได้
คือตอนนี้มีปัญหาอยู่ยังไม่รู้ว่าฝ่ายหญิงเขามีทรัพย์สินอะไรบ้าง
ยื่นตามที่ได้ค้นพบตอนนี้และปรากฏอยู่แล้วในเอกสารที่ส่งไป
รวมถึงที่พบในสื่อออนไลน์ต่างค่ะ
มาดูอีกคนหนึ่งหลายคนบอกว่าอยากรู้มากเลย
คนนี้เนี่ยเขารวยขนาดไหนพี่เต้

นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์นะคะหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิลัย
คุณคะมีทรัพย์สินเห็นตัวเลขไหม๑๙๒ล้านบาท

นี่ค่ะคุณผู้ชมส่วนใหญ่เนี่ยนะเป็นพระเครื่องหายาก
คุณผู้ชมดูตามกราฟิกเลยนะคะมีอะไรบ้าง
พระกริ่งปวเรศทองคำห้าสิบล้านบาทคุณ
พระหายากนะ ค่ะแพงมากเนี่ย
พระสมเด็จวัดระคังสี่สิบล้านบาท
พระร่วงรางปืนนี่ก็หายาก สิบสอง ล้านบาท
เต้แกมีหนี้สินสิบเก้าล้านบาท
แล้วบัญชีทรัพย์สินของคุณเต้เนี่ยเขาบอกว่าแจงละเอียดยิบมากเลยนะ
อยากจะแนะนำอีกนิดนึงแอร์เก่าเขาก็
แจ้งนะโต๊ะปิงปองก็แจ้ง หมาพันธุ์อะไรเนี่ยบีเกิลก็แจ้งเนี่ย
แจ้งหมดแจ้งหมดพัดลมกรงสุนัขแจ้งหมดเลยคุณ ดีค่ะ
ต้องละเอียดแบบนี้ ค่ะอยากรู้เอบ้างอะเอ
เอ๋คุณเอ๋คุณเอ๋คุณปารีนาไกรคุปสสพรรคพลังประชารัฐ
คนนี้ทรัพย์สินก็เยอะเหมือนกันนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท
ส่วนใหญ่เป็นโรงเรือนเป็นสิ่งปลูกสร้าง
รายได้มาจากการเลี้ยงไก่ หนึ่งร้อยเก้า ล้านบาท
เลี้ยงวัว หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
และยังพบการให้เงินกู้ยืมกับนายกอบตบ้าง
นายกเทศบาลบ้างกำนันอบตข้าราชการอีกหลายคน
วงเงินที่ปล่อยกู้ไปเนี่ยสิบเอ็ดล้านบาทนะคะ
คุณผู้ชมหลายคนเนี่ยทุกคนที่เรากล่าวมาเนี่ยคุ้นชื่อคุ้นหน้ากันนะคะ
ส่วนคนนี้ค่ะชื่อพักก็อาจจะไม่คุ้นชื่อสอสอก็อาจจะไม่คุ้น
แต่มันมีเรื่องแปลกมาคุณ
คุณคทาเทพเตชเดชเรืองกูลสสพักพลังไทยรักไทย
นี่ค่ะเขาบอกว่ามีทรัพย์สินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท

ของคุณธนทรส่วนใหญ่เป็นเงินลงทุน
คุณคนนี้คุณคณาเทพส่วนใหญ่ค่ะเป็นทรัพย์สินอื่น
มีอะไรบ้างโคตรเหล็กไหลโคตรเหล็กไหลเจ็ดร้อยล้านบาท
มหาเหล็กไหลสามร้อยล้านบาทอุกาบาทอุกามณีดำสิบล้านบาท
สมเด็จวัดระคังพิมพ์ต่างอีกหลายเรือน
มูลค่ากว่าร้อยล้านบาทนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเปิดกลุ่มกันให้ดูแบบนี้นะคะสำหรับล็อตสอง
เพราะฉะนั้นก็ครบแล้วนะคะสสทั้งหมดห้าร้อยคน

ต่อปปชก่อนรับตำแหน่งนะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นไหมว่าทรัพย์สินและหนี้สินเนี่ย
ทรัพย์สินไม่ใช่เงินอย่างเดียวอยากอธิบายแบบนี้
ทุกอย่างรับนับรวมเป็นทรัพย์สินนะคะ